เส้นเป็นเรื่องช่วงสุดท้ายนี้เราพากลับเข้ากรุงเทพมหานครกันค่ะ ก็เฮียน็อตเขาจะพาไปทานราเมนเส้นดำที่กำลังฮอตฮิตติดใจทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ในซอยจุฬาสิบเอ็ดนั่นสิคะ ที่มาและเรื่องราวของเมนูร้านนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยจ้า
อีกหนึ่งร้านเมนูเส้นนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักนะครับร้านนี้นะครับ
เริ่มต้นจากธุรกิจครอบครัวครับที่ทำเส้นบะหมี่มายาวนานกว่า แปดสิบ ปีนะครับ
บะหมี่ให้กับร้านอาหารชั้นนำของเมืองไทยมากมายเลยนะครับแต่ว่ารุ่นที่สามเนี่ยนะครับ
เขาผันตัวเองครับมาเปิดร้านเส้นครับชื่อร้านหมี่โอเคครับ
บะหมี่ของร้านนี้จะโอเคสมชื่อหรือเปล่าเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณมงค์นะครับแห่งหมี่โอเค โอเคครับผม
ได้ยินมาว่าหมี่โอเคนี่ไม่ธรรมดาเลยสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นแล้ว ครับ
คุณมงนี่รุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ รุ่นที่สามแล้วสตอรี่ของหมี่โอเคเป็นยังไงครับรุ่นที่สามแล้วครับพี่ ครับผม
ก็เริ่มมาตั้งแต่ แปดสิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็ตั้งแต่อากงเนี่ยย้ายมาจากเมืองจีนเลย
อากงมาจากเมืองจีน โลสัมเภามาแหละถูกไหม มาทำ พายเรือจ้วงๆกันมาแล้วก็มาทำบะหมี่ขายกันเองในชุมชน
อยู่แถวไหนตอนนั้นที่มา คือขายแต่เส้นอย่างเดียวยังไม่ได้มี อยู่แถวประมาณเยาวราชนะครับ ก็คือ
ทำทำเองขายเส้นเป็นชามครับเป็นบะหมี่น้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอผ่านมารุ่นคุณพ่อ
รุ่นคุณพ่อก็พอเริ่มคนเริ่มติดจากเยาวราชแล้วก็ส่งให้แบบพัฒนาคารดังย่านเยาวราชตั้งแต่ต้นเลย
แล้วก็โตมากับร้านสุกี้ชื่อดัง ในเมืองไทยก็ตั้งแต่สาขาแรกเลยเหมือนกันก็คือเริ่มเปลี่ยนจากการนวดมือ
คุณปู่มาเนี่ยก็คือใช้เครื่องไม้เครื่องมือโบราณ

มือนี่ครับโอ้โหปาดกันแบบกำลังภายในเลยครับพี่

ผมเนี่ยก็คือมารับต่อจากช่วงของคุณพ่อเนี่ย
จากพัฒนาจากโรงครัวเรือนที่เป็นตึกแถวเนี่ย
ก็คือทำมาสู่เป็นตัวโรงงาน

คือเขาต้องการพัฒนามาตรฐานมากขึ้น

แล้วก็ได้ส่งให้แบบโรงงานแปรรูปยักษ์ใหญ่

แค่ทำโรงงานเส้นบะหมี่ส่งนี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ

เวลามีคนมาถามร้านคุณส่งให้ใคร

แต่ไม่มีถามเฮ้ยเราคือใครวะ
ผมก็เลยแบบอยากให้คนรู้จักละว่า
เราคือใครจริงแล้วคุณคือใครกันแน่
ผมก็เลยต้องการสร้างแบรนด์ขึ้นมา

ร้านหนึ่งเพื่อเป็นร้านต้นแบบ
เพื่อมันขยายขยายเชนของตัวเองด้วย

ต่อไปเนี่ยผมก็ต้องสร้างแบรนด์ละ
ก็เลยเป็นมีโอเคทำไม ต้องเป็นมีโอเคอะ เป็นมีโอ เคขึ้นมาก็คื
เหมือนคุณพ่อเขาเคยแบบไปส่งให้ใครอะเฮ้ยร้าน

อยากได้โอเคนะเราก็เลยมาต่อยอด
ตอนนี้เราอยากให้เขารู้จักเรา

บะหมี่ของหมี่โอเคเนี่ยน่าจะมีหลากหลาย

ตอนนี้ที่ทำนะครับก็จากจากเรียนฟู้ดมา

เราก็พัฒนาเลยครับจากบะหมี่ที่ปกติเขาขายกัน

แต่ของผมเนี่ยก็พัฒนาใส่สมุนไพร
ใส่อะไรเข้าไปให้มันมีสีสัน

จนวันนี้มีทั้งหมดกี่ชนิด มีประมาณเก้าชนิดครับ
เก้าชนิดอยากรู้แล้วว่าเก้าชนิดของบะหมี่สมุนไพร

เชิญเลยครับพี่ เชิญเลยครับมงครับ โอ้โห ฟังประวัติความเป็นมาแล้ว

ที่ส่งให้ร้านอาหารชื่อดังระดับประเทศกันเลยทีเดียว
แล้วตอนนี้มาเปิดร้านเป็นของตัวเองได้

จะพลาดไปได้ยังไงล่ะคะคุณผู้ชม
มาเมนูเส้นของที่นี่มีอะไรบ้าง

มาดูเส้นกันเก้าชนิดมีอะไรบ้างครับผม

บะหมี่ กับบะหมี่หยก บะหมี่ไข่สีเหลืองปกติ
บะหมี่หยกอ่า แต่ผมมีใส่ฟักทองเข้าไป

ขมิ้นขมิ้นใบเตยใบ
งาดำงาดำและกะเพราครับผม

กะเพรามีรสกลิ่นบางครับตัวขมิ้นก็กลิ่นเยอะหน่อยฮะ

ก็มีแค่สีอย่างเดียวแต่ไม่มีกลิ่นเท่านั้นเอง
นี่คือเจ็ดชนิดที่คิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับผมรวมถึงอันนี้

ราเมงเนี่ยผมก็จะมีใส่ชาโค

เป็นถ่านครับเพื่อดูดซับสารพิษครับผม

ร้านญี่ปุ่นอย่างนี้เหรอญี่ปุ่นแท้รับของเราด้วย
ก็มีครับเพราะว่าบางบางเจ้าเขาแบบโอ้โห
นำเข้าจีนมันแพง อ่าผมมาทำเกรดแบบ
ในประเทศมันยังไงก็ถูกกว่านำเข้าอยู่แล้วล่ะที่คุณภาพเทียบเคียงกับของญี่ปุ่นได้เลย อยู่แล้วใช่ ถูกครับผม
ตัวนี้ก็มีทั้งเส้นราเมงแล้วก็เส้นบะหมี่นะทั้งหมด
ด้วยกันนะครับกับบะหมี่เส้นสมุนไพรนะครับมาดูเมนูกันบ้างดีกว่า

แบ่งกลุ่มประเภทก็คือแบบไทยแบบจีน
แบบญี่ปุ่นแล้วก็แบบฟิวชั่นใช่ไหมครับ

เพื่อความสนุกสนานของการกิน

ก็เมนูที่ที่จะทำให้แบบอย่างใหญ่ๆนะครับ

มาสี่คนมาลุมเส้นเจ็ด

เจ็ดสีอ๋ออันนี้ก็มีหลากหลาย แล้วก็จะมี
อันนี้ก็หลากหลายเพื่อให้ตอบโจทย์กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่แถวนี้นะครับผม

เลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไรเดี๋ยวให้คุณมงค์เนี่ยจัดให้ผมเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมไปนั่งรอที่โต๊ะนะ
เลิศเลิศเลิศแล้วก็เลิศจริงๆค่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะลองก็
แวะมาที่ร้านได้เลยแต่ช่วงเวลานับจากนี้ต้องยกให้เป็นของเฮียน็อตค่ะ
เพราะกำลังจะได้ลิ้มลองเมนูเด็ดซึ่งคุณมงจัดไว้เซอร์ไพรส์เรียบร้อยแล้ว
จะมีเมนูอะไรบ้างไปชิมกันเลย
เอาละครับมีโอเคมีสองเมนูมานำเสนอครับผมมีเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
กับอันนี้อะไรเอ่ย ราเมงเบอร์เกอร์ ไม่เคยเห็นเลย อันนี้ราเมงเบอร์เกอร์ครับ เคยเห็นไหมครับพี่
ซึ่งเป็นเส้นชาโคเหมือนกันใช่ครับเอาล่ะชิมกันเลยดีกว่าอื้อหือ

ครับผม อืม ขอบคุณครับ
ในราคาที่ถูกกว่าเยอะเลย โอเคเมนูนี้ ถูกกว่าเยอะฮะ

ก็คือเอา เอาตัวเส้นเนี่ย มาทำเป็นแทนแป้งแทนขนม

ไส้หมู แล้วก็มีชีสนะ ไส้เบอร์เกอร์หมูแล้วก็มีชีสครับ

ชิ้นใหญ่จริงจริง เดี๋ยวแบ่งกินแล้วกันเนอะ ครับผม
นูตัวนี้คือผมก็คิดคิดมาเราทำอะไรได้มากกว่าที่เป็นเส้นธรรมดาไหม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
กินแบบนี้ได้ไหม เผื่อจะอนาคตจะทำเป็นแบบเออเป็น mass แช่แข็งอะไรอย่างนี้ได้ ก็เลยลองมา test ในที่ร้านของเราก่อน ครับผม ถูกใจ ชอบไหมพี่ชอบไหม อืม ครับผม ปรากฏว่าถูกใจลูกค้า ลูกค้าชอบเลย

ก็คือปกติเนี่ยถ้าเรากินเบอร์เกอร์มันใช้แป้งขนมปัง
ซึ่งจริงเบสของตัวเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ทำจากแป้งอยู่เหมือนกันอยู่แล้ว

คือจริงมันต้องเอาไปลวกก่อนให้มันสุกส่วนหนึ่ง
แล้วก็เอาไปจี่ให้มันขึ้นรูปแล้วไปแช่แข็งแช่เย็นไว้

อืมครับแล้วก็ก่อนเอามาเนี่ยก็เอามาจี่ให้มันร้อน

ยากมากกว่าจะได้เมนูนี้ขึ้นมาเนี่ยใช้เวลานานไหม

เวลาคิดเราก็แบบเออทีมงานเราก็ช่วยช่วยกัน ครับ
เราจากเส้นตรงนี้เราอยากทำเป็นแบบนี้ทำยังไงดี
เราก็มานั่งวิเคราะห์เพราะว่าเราเราเคยอบแห้ง

มันแปลกใช่ แปลกมากเลยแล้วมันเข้ากันได้เฉยเลย

ด้วยด้วยตัวผมเองจบจบด้าน food ด้าน อาร์ ดี อย่างเงี้ยครับ
ก็เวลาเราอยากเฮ้ยเราอยากเส้นเราอะเราทำอะไรได้บ้าง
ก็จะคิดคิดออกไปก่อนเลยว่า เส้นเราทำอะไรได้อีก
ทุกทีแล้วเราอยากได้แบบเมนูเจ๋งสำหรับร้านเราเอง
ผมก็คิดเลยครับแล้วก็ทีมงานก็มาช่วยกัน

เราอยากได้ซุปแบบนี้เข้ากับเส้นเรา

ถ้าคุณเปิดอีกร้อยสาขาทุกสาขาก็รสชาติเหมือนกันหมดไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ถูกครับ
รู้สึกไงบ้างที่เราเรียกได้ว่าเป็นทายาทเส้นบะหมี่นะ
ที่ส่งท่อมาสู่รุ่นสู่รุ่นแต่เราไม่อยู่เฉย
มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของรุ่นคุณปู่เนี่ยมาจนถึงทุกวันนี้
ผมก็คิดอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งเราอยากจะฝากอะไรไว้กับโลกนี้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
ปีกว่าครับ ช่วงแรกๆก็ดีครับตอนนี้ก็กำลังสร้างแบรนด์ใหม่ ปีกว่าเป็นไงบ้างผลตอบรับ
เพื่อมารีเรารู้สึกว่าแบรนด์เราต้องชัดแล้ว
สำคัญมากครับผมครับก็เลยทำตัวนี้ให้มันเจ๋งที่สุด
มันแข็งแรงที่สุดเนอะขยายแฟนชายอะไรก็ว่ากันไป.
คือตั้งใจจะขยับขยายสาขาอีกมากมาย แต่ตอนนี้มีที่นี่ที่เดียว ถูกครับผม
ครับ มีโอเคนะครับผมถ้าใครอยากจะมามายังไง
ร้านตั้งอยู่ที่ไหน ร้านอยู่ที่จุฬาซอยสิบเอ็ดนะครับ
ครับผมเข้ามาประมาณยี่สิบเมตรเห็นร้านสีแดงแดงเนี่ย
เข้ามาได้เลยครับ ใช่เลยนะเปิดปิดกี่โมงครับ เปิดสิบโมงครึ่งครับ
ปิดสามทุ่ม ไม่หยุดครับ มีวันหยุดไหม อยากมาทานบะหมี่แปลก
ที่มีหลากหลายรสชาติถึงเก้าแบบด้วยกันนะครับก็สามารถมาได้ที่
ไม่โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณคุณมงมากเลยครับผมครับ

อ้าวแม้เรื่องราวร้านหมี่โอเคจะจบลงแล้วแต่คุณมงก็ยังใจดี
แจกโปรโมชั่นพิเศษให้กับแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องกันค่ะสำหรับแฟนรายการที่แจ้งว่า
มาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องก็รับเกี้ยวกรอบรสใดก็ได้
รับประทานให้อร่อยเหาะโต๊ะละหนึ่งกระปุกฟรีกันเลย
โปรดีๆแบบนี้เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะจ๊ะ มันก็จะแบบฟรีๆนิดนึง
จบลงแล้วล่ะค่ะสำหรับการเดินทางค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
จากสามจังหวัดสามความอร่อย
ซึ่งเราได้คัดสรรมาทั้งเมนูเส้นจากร้านระดับตำนาน
รวมไปถึงราเมนสูตรใหม่ที่คิดค้น
และสร้างสรรค์ด้วยไอเดียของลูกหลาน
เพื่อสืบสารให้ตำนานบะหมี่ของตระกูลยังคงอยู่ต่อไป

จะตามไปชิมหรือไปช่วยกดไลค์กดแชร์
ให้เมนูเส้นโดนใจในแฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่องก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าคุณน็อตจะพาไปตะลุยย่านสยาม
เพราะเราจะพาไปอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสดีเด็ด
ร้านเด็ดระดับตำนานที่อยู่คู่สยามมานานกว่า ห้าสิบ ปี
ต่อด้วยเส้นปลาเย็นตะโฟและก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสแซ่บที่ร้านเย็นตะโฟปิรันย่า
และปิดท้ายด้วยหลากหลายเมนูเส้นอนาชาติในบรรยากาศเก๋กู๊ดของคุณพลตันทเสถียร
ถ้ารักกันจริงก็ยิ่งไม่ควรพลาดนะจ๊ะ